เรื่องของปัญหาการคุกคามทางเพศนะครับจะพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์หนึ่งที่
จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเกิดขึ้นในอบตแห่งหนึ่งครับ
ผู้หญิงคนนี้ทำงานที่อบตนะครับส่งคลิปมาร้องเรียนสื่อครับ
บอกว่าถูกรองประหลัดอบตเนี่ย คุกคามนะครับ
ที่สำคัญไม่ใช่แค่คุกคามทางเพศแต่ว่ามาต่อว่าถึงโต๊ะทำงานครับ
หลังจากมีปัญหาผิดใจกันตอนนี้แจ้งต้นสังกัดไปแล้ว
แต่ว่าเรื่องเงียบนะครับไปดูภาพเหตุการณ์กันฮะ
ทำไม
มึงไปพูดอะไรว่ากูจะเอามึงออก แม่มึงด้วย ใครไปพูด เอาอัดคลิปเร็วอัดคลิป อัดเลย

ก็เขาโทรมาว่าผมนี่ไงว่าแม่เองอะว่าจะเอา
คนโทรว่า แม่ไปถามแม่เองแล้วกันแม่ไปงานศพอยู่อะกูยังไม่เคยพูดอะไรกับมึงเลยเรื่องเนี้ย
นี่ครับเนี่ยเกิดขึ้นต่อหน้าคนเยอะแยะมากมายนะ
แล้วก็จะบอกว่าคือรองประหลัดคือคนนู้นนะฮะ
คือจะบอกคนที่ใส่เสื้อสีชมพูเขาก็ใส่กันหลายคน
ก็ที่เปิดประตูเข้ามาใช่ไหมคะ ใช่ที่มีลูกศรสีแดงเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับ
เป็นภาพวงจรปิดนะครับอย่างที่บอกไปนะครับ
สำนักงานประหลัดแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดเพชรชบูรณ์นะครับ
เถียงกันไปมาอยู่ในพื้นที่อำเภอศรีเทพนะครับ
พนักงานสาวผู้ร้องเรียนครับบอกว่าตัวเองเนี่ยมีปัญหาอยู่แล้วกับทางรองประหลัดครับ
ก่อนหน้านี้อีกฝ่ายมีพฤติกรรมคล้ายคือคล้ายมาคุกคามมาต่อว่า
เจ้าตัวก็เคยเอาเรื่องไปร้องเรียนกับนายกอบตมาแล้วนะครับ
แต่ว่าร้องเรียนไปเรื่องก็เงียบนะฮะ
ล่าสุดครับสามสิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมา รองปลัดคู่กรณีเปิดประตูห้องเข้ามายืนต่อว่านะครับ
ท่ามกลางพนักงานคนอื่นๆ ที่อยู่เต็มห้องนะครับอีกฝ่ายเนี่ยต่อว่าหาว่าตัวเองเอาเรื่องอีกฝ่ายไปพูด
ไปบอกคนอื่นว่าจะไล่ตนออกอะไรต่างๆเนื่องจากมีปัญหากันทำให้ มีอีกฝ่ายเสียหาย
ไปยังอบตที่ว่านี้นะครับในอำเภอศรีเทพเนี่ยอบตศรีเทพ
อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรชบูรณ์ครับ แล้วก็ไปพบกับทางนายกอบต.
คุณสุภาพรจิตแก้วบอกว่าเบื้องต้นครับได้เรียกทั้งคู่
ทำรายงานขึ้นมาแล้วแล้วก็ได้รายงานเหตุการณ์ให้อำเภอรับทราบเช่นกันนะครับ
จากนี้ก็จะสั่งการให้ทางประหลัดครับตั้งกรรมการสอบหาข้อเท็จจริง
เพื่อจะดำเนินการแก้ไขเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
ส่วนคู่กรณีที่มีปัญหาก็มาทำงานตามปกตินะครับอยู่ในระหว่างการแก้ไข

ทีมข่าวนั้นพูดคุยกับนางสาววิพาพรกลิ่นเทศครับพนักงานที่ถูกปลัดต่อว่า
ในคลิปบอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้น ส่วนมากเนี่ย ก็คือว่าจะมาข่มขู่คุกคามบ่อยมากนะฮะ
เคยมีเรื่องส่วนตัวกันครับเวลาเกิดเรื่องร้องเรียน ที่อึดอัดจากการทำงาน
ซึ่งนอกจากตนเองแล้วมีคนอื่นที่โดนข่มขู่เช่นกัน
วันนี้ก็ไม่อยากให้เขาอยู่ในพื้นที่แล้วเพราะว่าโดนกดดันอย่างหนักครับ ส่วนมากเขาจะมาข่มขู่ค่ะ ใช่ บ่อย บ่อยมาก ข่มขู่ เป็นบ่อย แต่เขาบอกเขาไม่มีเรื่องส่วนตัวกับคุณ มีเรื่องส่วนตัวเรื่องอะไร บอกเลย มีค่ะ เวลาแบบ
เขาอยู่ในพื้นที่เนี้ยค่ะ ไม่อยากให้อยู่ คือมันกดดันมากเลย ค่ะ นี่คุณผู้ชมครับ แต่ว่าทีนี้ ทางอีกฝั่งเนี่ยนะครับทางรองปลัดอบต.
จ่าเอกชำเรืองศรีวิไลบอกว่ายืนยันว่าตนไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับ
วันนั้นมีชาวบ้านเขาโทรมาบอกตน ว่าตนไปพูดว่าจะเอาพนักงานเนี่ยออกจากงาน

ว่าไปพูดอะไรมันทำให้เขาเสียชื่อเสียง
เพราะว่าตนเป็นคนที่นี่เกิดที่นี่อีกอย่างก็เป็นญาติกันนะครับ
ก็เลยมีคำพูดกูมึงออกมาแล้วก็ยืนยันว่าไม่มีปัญหาอะไร
ล่าสุดก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้แล้วเช่นเดียวกันนะฮะ
ผมได้ยินมาว่าเขาโทรศัพท์มาถูกไหมเขาโทรศัพท์มาบอกว่า
ถามว่าชำเรือง เองได้ไปพูดอย่างนี้อย่างนี้ไหม
พอไปกินข้าวกลับมาผมก็เดินเข้าไปก็เห็นเขาอยู่ข้างในกัน
ผมก็เลยเปิดประตูเข้าไปก็เลยบอกเฮ้ยไอ้สาวอยู่ไหม
ก็บอกเฮ้ยแล้วเองเอามึงมึงเอาอะไรไปพูดในหมู่บ้านกับแม่มึงอะ
เอาว่ากูว่ากูไปพูดว่าจะเอามึงออกจากงาน
ก็บอกอย่างนี้เราก็พูดอย่างนี้ตามที่พูดไปเนี่ยเหมือนในคลิปไปแหละ
ผมก็ไม่ได้มีอะไรแล้วก็ไม่ได้มีอะไรกับมัน
ก็ผมบอกว่า ก็ไม่มีแต่ถามว่าทำอย่างเงี้ยไปลงอย่างนั้นทำให้ผมเสียชื่อเสียงไหม ยืนยันนะเนาะว่า นี่ครับ
เป็นการ ชี้แจง จาก ทั้งสองฝ่าย นะคือวันนี้มัน มีข่าวเกี่ยว กับเรื่องของผู้หญิงเนี่ยได้ยินมาว่าเขาโทร ศัพท์ถูกไหม เขาโทรศัพท์มาบอกว่า
หลากหลายข่าวนะผมขออภัยพอดีพูดไปตอนต้นเกี่ยวเรื่องของการคุกคามทางเพศนะ
นี่เป็นการข่มขู่คุกคามที่เกิดขึ้นในที่ทำงานนะครับ
แล้วก็ผู้เสียหายเป็นสุภาพสตรีนะครับแต่ว่าวันนี้มันมีหลายเรื่องจริงนะ
นะครับ ใช่ก็เดี๋ยวเรามาติดตามกัน